มาดูอาชีพเสริมกันบ้าง
การเป็นข้าราชการทำงานตั้งแต่แปดโมงจนถึงสี่โมงเย็น

หาอาชีพเสริมจากงานประจำทำงานเกษตร

สร้างรายได้ปีละกว่า หนึ่งล้านบาทเท่าไหร่ฮะ

คุณเสริมฤทธิหวายฤทธิ์อายุสี่สิบสามปี

พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่งจังหวัดบุรีรัมย์
ผู้มีใจรักด้านงานเกษตร

แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมในอินเตอร์เน็ตค่ะ
ศึกษาแนวทางการปลูกไม้ผลแบบผสมผสานที่ใช้น้ำน้อย
ให้ผลผลิตเร็วแล้วก็เก็บขายได้ต่อเนื่องหลายปีนะคะ
ใช้พื้นที่บริเวณบ้านสนวน
ตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาศค่ะ
โดยเริ่มการลงทุนปลูกพุษาสามรสก่อน
แล้วก็มีพุษาพันน้ำนมแปดร้อยต้น

ผลผลิตขายได้ทั้งในแล้วก็นอกฤดูเลย

เก็บผลผลิตขายเฉลี่ยปีละกว่า หนึ่ง ล้านบาท
เพราะว่ารสชาติพุษานี่เขาหวานกรอบอร่อย
และที่สำคัญผลสวยเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ
ปัจจุบันนี้มีพ่อค้าแม่ค้าไปรับถึงสวนเลย
บางช่วงนี้ผลผลิตออกไม่ทันเลยนะคะ
คุณเสริมฤทธิ์บอกว่านอกจากพุษาแล้ว

เป็นการปลูกแซมกับต้นพุษาอีกอย่างละห้าร้อยต้น

ใช่ค่ะมีแก้วมังกรอีกด้วย หนึ่งพันแปดร้อย ต้น
มีแนวคิดว่าจะปลูกมะขามแล้วก็กล้วยน้ำว้าให้เต็มพื้นที่เลย
มีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ด้วยกันนะคะ
โดยคุณเสริมฤทธิ์บอกว่าอาชีพข้าราชการ
ถือเป็นอาชีพที่มีว่ามีความมั่นคงอยู่แล้ว
แต่ว่าเหตุผลที่ลงทุนปลูกไม้ผลนั้นเพราะว่ามีใจรักด้านงานเกษตรค่ะ
รวมทั้งอยากจะสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวด้วย